กลายเป็นเรื่องของการแพ้คดีเรื่องที่ดิน
นำมาซึ่งการที่จะใช้คำว่าเป็นคุณตาก็ได้นะ
บุกไปที่บ้านหลังนี้แล้วก็ไปยิงจนมีคนตายหนึ่งแล้วเจ็บอีกสองค่ะ
คือแม้ว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยสารจะตัดสินไปแล้วด้วยความที่อีกฝ่ายชนะ
ทางฝั่งนี้ก็เลยเกิดความคับแค้นใจจนก่อเหตุ
ดูเหตุการณ์นี้มีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะคะ
คุณผู้ชมดูนะถือปืนในมือมานี่นะคะนี่
อันนี้คือเป็นช็อตที่เขาออกไปแล้วผู้หญิงคนนี้ไปตามนะ
จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยพยายามจะไปพาชายสูงอายุที่มือขวาถือปืนอยู่
กลับเข้าไปที่บ้านเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
โดยจริงแล้ววงจรปิดเนี่ยจุดหนึ่งคุณผู้ชมย้อนกลับไปก่อนเกิดเหตุสองนาที
คือเขาว่ายืนคุยกับพระรูปหนึ่งค่ะลักษณะเหมือนปรึกษามีปัญหากลุ้มใจกันอยู่
แล้วพอหลวงพ่อเนี่ยกลับไปผู้ชายคนนี้ก็เลยเดินออกจากหน้าบ้านไป
คนก่อเหตุคนนี้ที่ถือปืนในภาพกล้องวงจรปิดคือในหวานหน้าแกมทองอายุ แปดสิบสาม แล้วนะคะ
ใช้ปืนจุดสามแปดค่ะบุกไปที่บ้านหลังหนึ่งยิงนางวิไลบุญรอดอายุสี่สิบห้าปี
จนนางวิไลเนี่ยเสียชีวิตข้างรั้วบ้านในสภาพแบบนี้ ในซอยเดียวกันนั่นแหละกับบ้านของเขา
แล้วยังไปยิงคนเจ็บอีกสองคน คือนายเอกรินบุญรอด นายเอกรินเนี่ยเป็นสารวัตรด้วยนะคะ
เป็นสารวัตรกำนันนะคะตำบลบางขุนกองค่ะซึ่งก็เป็นสามีของทางด้านคนตายคือนางวิไลนั่นแหละ
อีกคนนึงค่ะเป็นนายนรงบุญรอดก็คือพ่อของสารวัตรกำนัน
โดยคนก่อเหตุคือในหวานหลังก่อเหตุเสร็จเขาก็ไปขังตัวเองอยู่ในบ้านค่ะ
ต่อมาตำรวจสภบางกรวยก็ประสานให้อดีตกำนันตำบลมหาสวัสดิ์ถามว่าทำไมต้องประสานอดีตกำนันคนนี้
อดีตกำนันท่านนี้ชื่อนายสุเทพค่ะรู้จักกับนายหวานเป็นอย่างดีสนิทสนมกัน
เลยคิดว่าอดีตกำนันน่าจะมาเกลี้ยกล่อมได้ให้ในหวานเนี่ยวางอาวุธและยอมมอบตัว
สุดท้ายเขายอมนะคะหลังเจรจาอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ตัวในหวานสงบลงค่ะเอาปืนให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ยอมมอบตัวแต่โดยดี
อดีตกำนันท่านนี้ค่ะคุณสุเทพยังบอกว่า
ผมรู้เลยว่าปมก่อเหตุน่าจะมาความจากความขัดแย้งระหว่างนายหวานกับนายนรงค์
นายนรงเนี่ยคือเป็นทางด้านของพ่อของกำนันสารวัตรกำนันคนปัจจุบันนะคุณ
เป็นคดีเรื่องของที่ดินที่พิพาทกันมาก่อนเพราะที่ดินเนี่ยติดกัน
มีการถึงขั้นที่ไปฟ้องร้องถึงศาลกันแล้วแต่ศาลเนี่ยตัดสินให้นายณรงค์เนี่ยชนะไป
ในหวานก็เลยแค้นใจมากเพราะมองว่าที่ดินส่วนตรงนั้นเป็นของเขาเอง
ก่อนเกิดเหตุค่ะทางด้านของคนตายจ้างรถหกล้อคุณผู้ชมมาถมที่ดิน
แต่มันไปกระทบรั้วบ้านของในหวานแล้วเกิดอาการที่ว่ารั้วบ้านมันมีการร้าว

ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยเดินทางไปตรงที่บ้านจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็คือในหวานอ้างว่าตัวนายนรงค์คนที่มีคดีเรื่องของการพิพาทกันเกี่ยวกับที่ดินเนี่ย
เอารถเนี่ยมาถมดินในพื้นที่และทำให้รั้วบ้านเนี่ย
เขาร้าวก็ไปดูแหละผู้สื่อข่าวเราก็อยากเห็นว่ามันรั้วมันร้าวจริงหรือเปล่า
ไปดูตรงกำแพงบ้านหน่อยเออมันก็มีรอยร้าวเป็นทางยาว
ลักษณะเนี่ยคือร้าวจากล่างขึ้นไปด้านบนของกำแพงแต่มีอยู่จุดเดียวค่ะ
ก็มีการเอาสีสเปรย์มาฉีดพ่นทับกันไว้นะคะ
ชาวบ้านตรงจุดเกิดเหตุเล่าแบบนี้หลังจากในหวานเนี่ยแพ้คดี
ตัวนายนรงเองเนี่ยที่มีปัญหาพิพาทกันเรื่องที่ดินเนี่ย
คู่กรณีโดยตรงเอาเศษปูนหินมาถมที่จนเต็ม
ในหวานบอกนะรถที่ขนเศษวัสดุมาทิ้งเนี่ย
ทำให้รั้วกำแพงบ้านของเขาร้าว
ก็เลยมีการเนี่ยเหมือนกับเถียงกันนั่นแหละ
แต่วันเกิดเหตุมีรถนำเศษปูนจะเข้ามาทิ้งอีก
ทางด้านของตัวคนเจ็บเองแล้วก็ตัวคนตายเอง
ก็คือนางวิไลนะคะซึ่งก็เป็นลูกสะพ้ายของตัวนายนรง
ที่เป็นคู่กรณีของนายหวานคนก่อเหตุ
ก็เหมือนกับเดินไปบอกว่าไม่ให้เอามาทิ้งแบบนี้
ในหวานเนี่ยก็คือคงพูดจากันไม่รู้เรื่อง
ตัดสินใจเอาปืนยิงใส่ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคะเห็นบอกว่าขณะตอนนั้นเนี่ย
คนตายเห็นมาเห็นเหตุการณ์พอดีก็คือลูกสะพ้ายของนายนรงค์
พยายามจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายในหวานเลยหันกระบอกปืน
มายิงใส่เข้าที่นางวิไลลูกสะพ้ายของนายนรงค์
แก้มขวาแบบระยะประชิดจนเธอเสียชีวิต
ชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงนะ
คนทะเลาะกันโอ้โหเสียงดังเลยเชียวแหละ

เข้าบ้านนี้เลย อ๋อ เขาจ่อยิงไหมลักษณะ ไม่เห็น อันเรื่องตอนยิงนี่ไงเนี่ยผม เออปังไม่ไหวแล้ว เพราะตาตีเขาเฮ้ยไงกันวะผมนึกว่าเขาเขาไหว้รถหกล้อผมไม่รู้เขาทะเลาะ อ่า
ตาหวานเพราะมีรถหกล้อมาไงนะ รถล้อเขาไปถมที่ผมเลือกแต่
เขาด่ารถไอ้หกล้อ
ว่าว่าอะไรผมนึกว่าไอ้หกล้อนี่มัน
มันไม่ไป เสียงปืนดังกี่นัดอะ จำจำไม่ได้แล้วผมได้ยินเสียงปืน
นี่ชาวบ้านบอกในขณะที่คู่กรณีโดยตรงเนี่ย
กับทางด้านของนายหวานคือนายนรงถูกไหม

แต่พอลูกสะพ้ายมาจะมาถ่ายคลิปเอามือถือจะมาถ่าย
กลายเป็นคนที่ตายดันเป็นลูกสะพ้ายนะ
ส่วนอาการบาดเจ็บของนายนรงนะคะแล้วก็ลูกชายนายเอกนรินเนี่ย

ส่วนในหวานคนก่อเหตุสอบปากคำนะ
และเรื่องของการพกพาอาวุธปืนนะคะ ค่ะ
ก็โดนคดีไปค่ะยังไงก็ก่อเหตุแล้วนะ